ที่เราเกริ่นกันไว้คุณผู้ชมคะด้านหลังของเรานะคะหนุ่มหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโล
แล้วเขาพลาดพลาดยังไงอะถึงตกลงไปลักษณะเป็นเหมือนคูน้ำร่องน้ำนะคะ
แล้วถูกรถมอเตอร์ไซค์ทับไปที่ตัวอีก
แล้วคุณนึกถึงภาพความทุลักทุเลคือชาวบ้านก็พยายามช่วยกันนะ
แล้วก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยเดี๋ยวไปดูตอนนาทีที่พยายามช่วยเขาขึ้นมาค่ะ
มึงต้องยอมเจ็บ มึงเอาไอ้มึงเอามือจับเชือก มึงเอามือจับเชือก อื้อหือ
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะคือชาวบ้านพยายามช่วยกันก่อน
ใช้วิธีนี้คืออะไรเอารอกโซ่คล้องตัวกับผู้ชายคนนี้
แล้วใช้วิธีเพื่อจะเอาเขาเนี่ยยกตัวขึ้นไปผูกกับต้นไม้ก่อนเพราะอะไร
เพราะพยุงไม่ให้จมลึกลงไปในไอ้เลนตรงนั้นก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมาถึงก็ต้องช่วยกันก่อน
ผู้ชายคนนี้นะคะที่จมอยู่ตรงนั้นก็คือนายปุณรัฐมณีวงอายุสี่สิบเก้าปี
อย่างที่บอกเขาเป็นนุ่มร่างใหญ่ค่ะน้ำหนักตัวถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัม
พลัดตกลงไปในร่องน้ำแบบนั้นนะคะอยู่ในซอยสามเสนยี่สิบแปดนะคะ
เขตดุสิตกรุงเทพแล้วที่สำคัญอย่างที่ขวัญบอก
มีมอเตอร์ไซค์ทับตัวเขาอยู่อีกต่างหากกู้ภัยมาถึง
ก็มีการเอารถมอเตอร์ไซค์ที่ทับตัวเขาขึ้นมาก่อน
จากนั้นก็ใช้เชือกเขาบอกว่ามันเป็นการทำระบบเชือกทดกำลัง
ค่อยดึงตัวนายปุณรัฐขึ้นมาโอ้โหใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
สุดท้ายนำตัวเขาขึ้นมาได้แต่ทุลักทุเลจริง
ตอนแรกที่ชาวบ้านช่วยกันก่อนกู้ภัยขึ้นมาเพราะว่าเขากลัวว่า
ความที่เขาน้ำหนักตัวเยอะเนอะมันอาจจะจมลึกลงไปได้
อ่าเนี่ยก็ขึ้นมาล้างเนื้อล้างตัว
แล้วพี่พี่ปุณระพี่ตกลงไปยังไง

เจ้าตัวบอกแบบนี้ก่อนเกิดเหตุที่จะตกลงไปอะ
ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน
แล้วลงจากรถพยายามจะเดินเดินเดิน
พอมันมีรถคือจอดขวางอยู่เข้าบ้านไม่ได้
ก็เลยเดินเบียดมอเตอร์ไซค์เข้าไป
สุดท้ายกลายเป็นตัวเองหงายหลังตึงลงไปเลย
ตกลงไปในคูน้ำข้างบ้านจังหวะแบบพอดีพอดีเลยนะคะ
แล้วมันก็เลยดึงเอามอเตอร์ไซค์ล้มตามไปด้วย
แล้วก็ไปทับตรงขาเขานั่นแหละค่ะ
น้ำหนักตัวเขาเยอะเขาก็ขึ้นมาเองไม่ได้นะคะ

สุดท้ายก็ต้องให้ชาวบ้านมาช่วยกันแล้วขึ้นมาได้อย่างนี้แหละค่ะ
อืมดีนะไม่เป็นอะไรมากค่ะ